มีเรื่องของพระสงฆ์องค์ขเจ้าอีกแล้วนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านเขาออกมาเรียกร้องให้เจ้าอาวาสนั้นออกไป
ขับไล่เจ้าอาวาสวัดพญาไม้ที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ
เพราะบอกว่ามีวีรกรรมหลายต่อหลายอย่าง
ทั้งเรื่องของการอมเงินวัดเรื่องของการอมเงินบุญ

เอาต้นไม้ลอยน้ำขึ้นมาไว้หน้าวัด
และทำให้คนอื่นเขาคิดว่าเป็นต้นตะเคียน
ก็ไปรูปถูเป็นความหวังของชาวบ้าน
แต่ท้ายที่สุดจากการตรวจสอบเป็นเพียงต้นจามจุรี
ก็คือปกติแล้วคนไทยก็คือถ้าเห็นไม้ลอยน้ำอยู่

ก็เป็นต้นตะเคียนแน่เลยแต่นี่แอบอ้างเอาต้นจามจุรีมาไว้แทนนะฮะ
เป็นการเรียกความเชื่อความศรัทธา

แล้วตามชื่อวัดด้วยนะวัดพญาไม้
นะครับกลุ่มชาวบ้านจำนวนมากก็รวมตัว
ขับไล่พระครูธรรมทรทงชัยสุธิจิตโต

จากไม่พอใจวีรกรรมและพฤติกรรมหลายเรื่อง
ซึ่งเบื้องต้นเองทางนายสนทยา
เสนเอี่ยมผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา

ได้มาร่วมฟังข้อมูลจากชาวบ้านด้วย
นายวานิสขออภัยฮะนายวินิตธัญชนกพงศ์ชาวบ้านท่านหนึ่งบอกว่า
เจ้าอาวาสไม่ยอมนำเงินกระถิ่นหลายล้านบาทมาพัฒนาวัด
เมื่อสอบถามไปก็บอกว่าเงินหมดแล้ว
โดยที่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าอาวาสนำเงินไปทำอะไรหมดนะฮะ
ซึ่งแม้แต่กรรมการวัดเองก็ไม่มีใครรู้เรื่องด้วยซ้ำ
น้ำซ้ำยังนำต้นไม้ลอยน้ำขึ้นมาไว้หน้าวัด
ทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นต้นตะเคียนทั้งที่เป็นเพียงต้นจามจุรี
โดยในการชุมนุมครั้งนี้ชาวบ้านก็จะมาสอบถามเรื่องการเบิกจ่ายเงินของวัด
แต่เจ้าอาวาสกลับขับรถหนีออกไปจากวัดเลย
จึงต้องแจ้งให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
ตอนนั้นไม่มีเลย มีผมมาคนเดียวผมมากราบพระประธานในโบสถ์ประจำ คุณลุงคะเราเคยมาคุยกับท่านเจ้าวาดไหมคะว่าเออชาวบ้านไม่ยอมรับท่านแล้วอะไรอย่างนี้ ผม
บอกท่าน แล้วก็บอกท่านว่า
มันโกหกทั้งนั้นท่านเลิกเถอะ
ท่านก็เลยโกรธผมอีก เนี่ย จะบอกเขาผลประโยชน์ของ

ถ้ากับถ้าเอาขึ้นมาเนี่ยกลับเป็นการหลอกประชา

ท่านท่านก็ไม่เชื่อ

ไม่ใช่ต่อตะเคียนหลอกชาวบ้านนะฮะ
พระลูกวัดซึ่งบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้มานานกว่าสามสิบปี
ก็บอกเหมือนกันว่านอกจากชาวบ้านไม่พอใจแล้ว
พระลูกวัดอีกหลายรูปก็ไม่พอใจ
พฤติกรรมของพระครูธรรมทรที่ไม่ปฏิบัติกิจสงฆ์
ซึ่งที่ผ่านมาก็เคยถูกชาวบ้านขับไล่แล้ว

ยินดีมาตรวจสอบและรับฟังข้อมูลจากชาวบ้าน
แต่ทางสำนักพุทธไม่มีหน้าที่ไปเร่งรัดเจ้าอาวาส
คงต้องรอให้คณะสงฆ์พิจารณาข้อร้องเรียน

รวมทั้งต้องให้เจ้าอาวาสได้พิจารณาตัวเองด้วยนะฮะ
ตอนนี้ต้องรอเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด